หมอปลาท้าพิสูจน์ติดวงจรปิดจับโป๊ะไฟปริศนา

ครับ ใช่ อยากรู้ใช่ไหม
เดี๋ยวหมอปลาบอกแต่ทีนี้คนที่เป็นเจ้าของบ้าน
เขายังเชื่อว่านี่มันคือสิ่งลี้ลับ
แต่หมอปลาบอกว่าติดกล้องวงจรปิดเดี๋ยวได้คำตอบเลย
จะเห็นสิ่งลี้ลับ ประมาณนั้น อ๋อ ไม่ค่ะ จะเห็นว่าใครทำ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องปริศนาที่ยังคงคาใจเจ้าของบ้านนะคะ
เหตุการณ์นี้มันเป็นลักษณะคือเหมือนดวงไฟ
จู่มันจุดขึ้นมาเองสักประมาณสามสิบครั้ง
ทั่วบ้านเลยนะ ทั่วบ้านเลยโดยเฉพาะห้องนอนห้องที่สาม
นี่ค่ะเป็นภาพบรรยากาศบริเวณหน้าบ้าน
ตั้งโต๊ะรอเลย ตั้งแถวรอหมอ นี่มาทั้งหมู่บ้านมั้งเนี่ย
คือมาดูไฟไหม้บ้านหรือมาดูหมอปลา

ชาวบ้านสักประมาณเกือบร้อยคนเกือบทั้งหมู่บ้านนะคะ
หน่วยงานภาครัฐเอ่ยนะคะ มารอรับหมอปลา

มาด้วยค่ะเดินทางมาพิสูจน์สิ่งลี้ลับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
เจ้าของบ้านชื่อว่าคุณสมจิตรัฐแสงอายุห้าสิบสองปีนะคะ
เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลท่าสองคอน

คุณผู้ชมทีนี้ระหว่างที่รอ
โอ้ยเดี๋ยวลองดูนะโฟกัสให้ดี
รู้งานพ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่
มาขายค่ะยกแผงมาขายลอตเตอรี่ด้วยนี่
เลขเด็ด เลขบ้าน หาซื้อเลขบ้านสองหกกับหกสอง เลขบ้านเหรอหนึ่งสอง

ถูกต้องเลยดอมนี่ยังกับเหมือนคนอยู่ในพื้นที่เลยนี่ค่ะ

ซื้อใช่ไหมเออชาวบ้านเขาก็ซื้อ
บอกว่าของนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ
นั่งรอระหว่างรอก็ซื้อลอตเตอรี่ช็อปลอตเตอรี่ไป

คุณตาประสิทธิ์อายุแปดสิบเจ็ดปีแล้ว
ส่วนเจ้าของบ้านชื่อว่าคุณสมจิตอายุห้าสิบสองปีนี่ค่ะสองคน
เล่าให้หมอปลาหมอปลาฟังก่อนเลยบอกว่า
ครั้งแรกเนี่ยที่มันมีดวงไฟจุดไฟขึ้นมาแบบนี้นะคะ
เพื่อนข้างบ้านมาเข้าห้องน้ำ
แล้วเห็นว่ามีไฟไหม้กองต้นผือ
ต้นผือที่เอาไว้ทอเสือทำเสือ

ก็เลยเรียกให้คนมาช่วยดับ
หลังจากนั้นในวันรุ่งขึ้นคือ สิบแปด กรกฎาคม

นิมนต์พระสงฆ์มาสี่รูปเพื่อทำบุญบ้าน
แล้วก็มีการจัดกระทงให้กับเจ้าที่เจ้าทาง

ทีนี้เจ้าของบ้านย้ำกับหมอปลาบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดิฉันมั่นใจเหลือเกิน
ไม่ใช่ฝีมือคนแน่นอน
แต่เป็นสิ่งลี้ลับเข้ามาจุดไฟ
นี่ค่ะ นี่นะคะ มั่นใจว่าไม่ใช่คนนะครับ อ่า

จากนั้นหมอปลาเริ่มเลยค่ะเริ่มงาน
เดินสำรวจรอบบ้านตามจุดที่มีไฟไหม้กองเสื้อผ้า

ห้องนี้หนักที่สุดเลยนะคะครับ
เป็นจุดที่มีเพื่อนบ้านผู้หญิงอายุสิบหกปี
เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาเท้าเปล่า
มายืนจ้องหน้าที่หน้าต่างนอกบ้าน
หลังจากนั้นก็มีไฟไหม้เป็นจุดแรก

หรือว่าพลังสิ่งลี้ลับใดอะไรทั้งสิ้น
แต่เจ้าของบ้านก็ยังปักใจเชื่อว่ามีวิญญาณจริง

คราวนี้แหละค่ะเพื่อให้กระจ่างต้องเชิญคนที่บอกว่าเห็นวิญญาณถูกไหม
วิญญาณผู้หญิงก็คือผู้หญิงอายุสิบหกปีท่านนี้แหละค่ะ
ยืนยันบอกว่าเห็นผู้หญิงผมยาวสวมชุดกระโปรงสีขาว
ยืนนอกบ้านจ้องอยู่ที่หน้าต่างของบ้านหลังเกิดเหตุจริงจริง ครับ
ไม่สวมรองเท้าแต่เท้าติดพื้น
พอพูดถึงตรงนี้หมอปลาบอกอ๋อไม่ใช่ผีหรอก

แล้วถ้าเกิดว่าเป็นผีจริงนะน้องอายุสิบหกปีที่เห็นผี
คุณต้องเป็นไข้แล้วไข้หัวโกรเล่าฟังหมอปลาหน่อยค่ะ ถ้าผีเนี่ยมันเท้ามันจะไม่ติดพื้น แล้วแล้วแล้วแล้วถ้าหนูเห็นจะจะจังๆขนาดนั้นอะ หมอเชื่อว่าไข้
คือมันเป็นแบบนี้นะคนที่เห็นผีโดยเขาเรียกว่าเห็นโดยภารการนะนะเห็นปุ๊บปั๊บอันนี้ไข้กินทุกคนไม่มีใครรอด พอตกเย็นไข้สั่น
นี่แหละค่ะเจ้าของบ้านนะคะยังพาหมอปลาเนี่ยไปดูบริเวณห้องครัวด้านหลังด้วย
คือตรงนี้มันมีรูลองดูสิคะชาวบ้านบอก

อาจจะเกิดขึ้นมาจากการจุดไฟ
แต่หมอปลาบอกว่าเฮ้ยจุดนี้เนี่ยคือจุดที่ดินซุด

ถ้าเป็นพญานาคจริงเขาจะมาอยู่ไหม ผมถามกลับ

นี่แหละทีนี้หมอปลาเข้าสู่ช่วงของการแนะนำแล้วค่ะ

ที่จะพิสูจน์คือหนึ่งติดกล้องวงจรปิดเลย
สองเอาคุณตาซึ่งเป็นคุณพ่อของเจ้าของบ้านที่อายุแปดสิบเจ็ดปีแล้วเนี่ย
ออกไปจากบ้านหลังดังกล่าวก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้คำตอบ
แต่หมอปลาบอกว่าไม่ได้เจาะจงนะคะว่าเป็นการใครทำ
แค่ให้ทำสองสิ่งนี้เพื่อต้องการพิสูจน์
ทีนี้เอาล่ะหลังจากนั้นให้คำแนะนำเสร็จสิ้นปุ๊บ
หมอปลาก็เดินทางกลับถูกป่ะแต่เจ้าของบ้านเปิดใจกับคุณบอมนักข่าวของเรา
บอกว่าก็ยังไม่สบายใจเท่าไหร่นะ
เพราะเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากพลังที่มองไม่เห็นสิ่งลี้ลับ
แล้วถ้าเกิดว่าจะพุ่งเป้าว่าเป็นฝีมือของคุณพ่อก็คงไม่ใช่
เพราะแค่เดินคุณพ่อก็ลำบากแล้ว

ใช่ค่ะส่วนปัญหากับเพื่อนบ้านก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ
หลังจากนี้อยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาช่วยตรวจสอบ
แล้วก็ทำให้เหตุการณ์ประหลาดผ่านพ้นไปโดยเร็ว
คนในบ้านจะอยู่ได้แบบสบายใจแล้วก็สงบสุขด้วยนะคะ

ไม่มีเรื่องของพูดผีปีศาจหรือวิญญาณอะไร
แต่ว่าเจ้าของบ้านบอกยังเชื่อว่ามี

ใช่ จะได้เห็นว่าต้นเพลิงมันมายังไง นะ